แล้วก็เพื่อทำความเข้าใจนะครับการทำประชามติของชาวเคิร์ด
ที่เกิดขึ้นในวันนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม
ด้วยแผนที่ที่จะตอบคำถามที่หลายคนอาจจะยังสงสัย
ว่าเคอร์ดิสถานนั้นอยู่ตรงไหน
และว่าทำไมการทำประชามติครั้งนี้กลายเป็นเรื่องที่

เราจะไปเริ่มด้วยที่แผนที่นี้ก่อน

ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคนกลุ่มต่างที่อาศัยอยู่ในอีรักษ์
สีเขียวที่ส่วนใหญ่เห็นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่าเป็นที่อยู่ของชาวมุสลิมชีอะ
ซึ่งเป็นคนกลุ่มเดียวกับนายไฮเดอร์อัลอาบาดี

ส่วนใหญ่ที่เป็นสีเหลืองบริเวณนี้นะครับ
นั่นก็เป็นพื้นที่ของคนมุสลิมซุนนี
ซึ่งก็ถูกแบ่งอีกย่อยลงไปอีกนะครับ

แล้วก็ฝั่งขวาคือกลุ่มคนที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่
นั่นก็คือชาวเคิร์ดนั่นเองนะครับ
ถ้าเราขยายแผนที่ให้เห็นชัดๆในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ที่เป็นของชาวเคิร์สซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอีรัก
ก็จะเห็นว่าครอบคลุมเมืองเออร์บิลนะครับ

ที่พูดถึงเมืองเคอร์คุกซึ่งเป็นเมืองที่มีกลุ่มคนหลากหลาย

มาดูจากแผนที่นี้ก็จะเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
ก็เป็นเพราะว่าเมืองเคอร์คุกนั้นตั้งอยู่ปลายขอบฐานอำนาจ
ของเคอร์ดิสถานหรือว่าความฐานะของชาวเคิร์ดนั่นเอง
ซึ่งในอีรักษ์นั้นก็ยังประชิดกับเมืองโมซุนด้วย
หลายคนก็ยังคงคุ้นเคยกับเมืองนี้นะครับ

ร่วมกับกองกำลังของรัฐบาลอีรักษ์ที่เมืองนี้
ที่ผ่านมาคณิสถานมีแต้มต่อ

นอกจากประวัติการต่อสู้ที่ยาวนานแล้ว
ดินแดนของชาวเคิร์ดในอีรักษ์ยังเป็นแหล่งน้ำมันใหญ่
สร้างรายได้และเป็นทรัพยากรที่ช่วยชาวเคิร์ต
ต่อสู้เพื่อเอกราชมาจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งการประกาศทำประชามติทั้งที่รู้ว่าไม่มีผลทางกฎหมาย
เป็นสิ่งที่ทำให้หลายชาติไม่พอใจเคอร์ดิสถาน
รัฐบาลอีรักษ์ออกมาประกาศนะครับว่า
จะหามาตรการเพื่อให้อีรักษ์เป็นเอกภาพ
พร้อมทั้งเรียกร้องให้ยุติการซื้อน้ำมันของชาวเคิร์ด

ทำไมการทำประชามติที่ไม่มีผลทางกฎหมาย
ถึงกระทบไปยังประเทศอื่นที่อยู่โดยรอบ

ระหว่างคนสองกลุ่มในอีรักษ์
คำตอบของคำถามนี้จะชัดเจนนะครับ
เมื่อเราย่อแผนที่นี้ลงมา

ไม่ได้อยู่แค่ในอีรักษ์เท่านั้นนะครับ
แต่ว่าเส้นเขตแดนที่ถูกขีดไว้สมัยอนานิคม
ได้แยกชาวเคิร์ตให้ไปอยู่ในประเทศต่าง
ซึ่งมีชาวเคิร์ดอาศัยอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่
ทางตะวันออกนะครับ ลงไปถึงบางส่วนของซีเรีย

แล้วก็บางส่วนที่อยู่ในอีราน
ที่มีชาวเคิร์ดอาศัยอยู่ทางตะวันตก
ฉะนั้นการทำประชามติของชาวเคิร์ดในอีรักษ์
จึงเป็นสิ่งที่หลายชาติกังวลนะครับว่า
จะเป็นเชื้อไฟนำไปสู่การเรียกร้องเอกราช
ของชาวเคิร์ตในประเทศอื่นที่อยู่ข้างเคียง
ซึ่งก็จะทราบผลในอีกประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้าต่อจากนี้ครับ